ผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะไปกู้เงินแต่ทีนี้กู้ผ่านแอปพลิเคชัน

แต่เธอถูกหลอกให้โอนเงินโอนเงินค่าค้ำประกันเงินกู้ไป
สุดท้ายนะเงินที่จะกู้ก็ไม่ได้
แล้วถูกอีกฝ่ายที่อ้างตัวว่าเป็นลูกนักการเมืองนะ
และเคยเป็นใช้คำนี้ดีไหมเนี่ย
อันนี้เขาอ้างนะ เคยเป็นมือปืนของรัฐบาล อืม เฮ้ย

แล้วก็ขู่เธอสารภาพสารเพบอกเดี๋ยวจะมาข่มขืนนะ
จะฆ่าให้ตายอย่างหมาเลย โอ้

คุณพันนิสาครับไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เวรุวันที่ขอนแก่นเลยครับ

มีคลิปเสียงโทรคุยระหว่าง ตัวเธอแล้วก็คนก่อเหตุ
รวมไปถึงแชทสนทนาไลน์นะระหว่างตัวเธอแล้วก็ผู้ก่อเหตุด้วย
เป็นการทำสัญญาเงินกู้จำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทครับ
คุณพันนิสาเล่าต่อว่าเธอเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงิน
ก็เลยไปลงทะเบียนกู้เงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันหนึ่ง

อันนี้แชทไลน์ที่เธอเอามาให้ดู ให้ตำรวจสภ.ค่ะ เวรุวันดู
พอลงทะเบียนปุ๊บเจ้าหน้าที่ติดต่อมาหาเธอผ่านแอปไลน์
ให้เธอกรอกข้อมูลส่วนตัวไป
กรอกอะไรไปบ้างล่ะเนี่ยที่อยู่ก็ใส่ไป
เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนก็ใส่ไป

จากนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อีกคนติดต่อมา
มาแจ้งเงื่อนไขในการกู้เงินครับว่า
คุณพันนิสาคุณต้องจ่ายค่าค้ำประกันหลักทรัพย์เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์

เธอกู้ห้าหมื่นก็ต้องเสียค่าค้ำห้าพัน
แล้วก็จะโอนเงินคืนมาให้พร้อมกับเงินกู้ครับ

ตอนนั้นคุณพันนิสาบอกก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
ก็เลยโอนเงิน ห้าพัน ค่าค้ำประกันไปให้
ต่อมาเจ้าหน้าที่ฝั่งนั้นบอกว่า
แต่ปรากฏว่าเงินก้อนนั้นไม่ได้เข้าบัญชีเธอ
เธอก็เลยติดต่อไปยังเบอร์โทรที่เจ้าหน้าที่ให้มา

ก็เลยอัดเสียงไว้ด้วย บันทึกเสียงไว้ด้วย ค่ะ
ปลายสายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างชื่อว่าชื่อสุธิน
แต่เราเบลอหน้าไว้ก่อนนะคุณผู้ชม
เธอก็ขอเงินค้ำห้าพันคืนได้ไหม
อีกฝ่ายที่อ้างว่าชื่อสุทินเนี่ยก็อ้างว่า ห้าพัน ก็เป็นค่าซื้อประสบการณ์แล้วกันนะ แล้วยังเบ่งอีกว่าเฮ้ยผมมีอิทธิพลนะ โอ้โหคุณผู้ชมฮะ แม่ อืม โอ้โฮ อ้าวเหรอโอ้โฮ

เดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนของการสนทนาดีกว่าว่า
คุณพันนิสาคุยกับอีกฝ่ายที่อ้างชื่อว่าสุธิน
คุยอะไรกันบ้างแล้วอ้างชื่อใครมาบ้างครับ มึงเป็นคนเข้ามาให้เขาหลอกอี สารเอ้ย นั่นด่ากูแล้วนะ กูไม่อยากทำมึงนะ กูเป็นลูก
ชายอยู่นะ กูไปหามึงต่อหน้านะ เอาเปล่ากูข่มขืนมึงนะ เอาเปล่า ผมสุทินเทือกผมสุทินลูกน้องเทือกสุบรรณครับคุณชื่ออะไร

สุเทพคุณสุเทพเนี่ยเขา
นี่แล้วนะครับเป็นพ่อแล้วนะครับ

เอาแล้วคุณเป็น ใครอะผม ชื่อนายสุทินครับ ผมชื่อนายสุทินครับ
ผม พ่อ ผมกำนันป๊อรู้จักไหมครับ คุณชื่อสุ ทินกำนันป๊อ คุณเป็นคนขอนแก่นมันจะมารู้จักแถวภาคกลางได้ยังไงอะเขาเขาแค้นขึ้นมาตายอย่างหมาเขาอยู่ที่มืดคุณอยู่ที่สว่างคุณจะไปสู้เขาได้ยังไงเอกสารมึงจะให้เอาไปขายไหม
ขายทำไม เอาไปขายทำไมถามจริงเงินก็ได้ไปแล้ว เสียงมึงเสียงมึงเนี่ยยังเย่อหยิ่งยังไม่
อมแล้วเนี่ย ยังไม่ยอมศิโรราชนะเนี่ย ไม่ต้องไปเรียกเขามึงสุทิน

มั่วตั้งแต่ภาคกลางแล้ว

คุณผู้ชมไปเจอพวกนี้อย่ากลัวมัน อย่ากลัวมัน

คนมีชื่อเสียงในแวดวงการเมืองอะไรแบบนี้
เพื่อหวังจะ ขู่คม อีกฝ่าย หนึ่ง แต่ทำไม หาคืนเงินไม่ได้ไปแล้ว

ครับแล้วตลอดบทสนทนาก็

ปนเยาะเย้ยบอกว่าถือเป็นบทเรียนแล้วกัน

คุณพันนิสาผู้เสียหายก็บอกไม่อยากเถียงแล้ว

ฝั่งนั้นยังบอกว่างั้นข้อมูลที่ให้มามีอะไรบ้าง

เธอก็เลยรีบมาแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดี

ตำรวจฝากเตือนด้วยนะฝากเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อนะไอ้การกู้ เงินออนไลน์เนี่ย ฮะ
ส่วนใหญ่มันก็จะหลอกอะไรอะจ่ายมัดจำมาก่อน เงินค้ำประกันมาก่อนไอ้แบบเนี้ยฮะ อา แต่ตำรวจจ๋าตำรวจจับโชว์หน่อยได้ไหม สภ.เออ เวฬุวันเนี่ย จับสุทินโชว์หน่อยนะจับสุทินโชว์หน่อย ค่ะ เออครับ